พี่น้องสื่อมวลชนให้กรุณา ได้ เรียนพี่น้องประชาชนว่าในวันนี้เราได้ใช้ยุทธการดาวกระจาย
เพื่อที่จะทำการ หาเสียง นะครับหาคะแนนจากประชาชนเข้าถึงตัวประชาชนโดยในช่วงที่ผ่านมา
ขอบคุณครับ
สวัสดี พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ พี่น้องประชาชนที่เคารพนะครับ
สำหรับวันนี้ ท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับท่านหัวหน้าพรรคนะครับได้มอบ ให้ผม
แล้วก็ท่านโฆษกพรรคแล้วก็ท่านสุประชัยใจสมุทรในฐานะนายทะเบียนพรรคเนี่ยนะครับ
มาแถลงข่าวเรื่องการ คัดค้านนะครับการผูกขาดสัมปทานกัญชา
ที่เราพูดอย่างนี้นะครับ เพราะว่ากฎหมายที่ เพิ่ง ได้รับการ โปรดเกล้า
นะครับ อนุมัติแล้วก็เห็นว่ามีบทเฉพาะการว่าห้าปีจึงจะปลดล็อก ทำไมท่านทำอย่างนั้น
เวลาท่านคิดเรื่องปลูกโรงเรือนระบบปิดที่ปทุมธานีท่านทำก่อนได้
ทำไมท่านไม่ทำเรื่องอย่างนี้ล่วงหน้าก่อนที่ท่านจะออกกฎหมาย
ในการปลดล็อกเรื่องกัญชา แต่ภูมิใจไทยจะทำทั้งหมดนะครับ